คุณผู้ชมครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุสลดจริง
สลดเพราะว่ามีคนตายตั้งห้าศพ
นี่แหละฮะ รถหลุดโค้งครับไปชนเอาเสาไฟฟ้านี่ริมถนนรัชดาภิเษก
ฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นสารอาญาเป็นศาลยุติธรรมเรียงกัน นะฮะค่ะอืม
โอ้เป็นรถขนคนงานครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเมื่อเช้าฝนมันก็ตกตกแบบเปียกน้ำเคลือบถนนลื่นกำลังลื่นเลย

นี่คือสภาพรถกระบะนะครับที่ปีนทางเท้าไปชนอัดกับเสาไฟฟ้า
พังยับเยินกันชนเนี่ยหน้าหลุดหลังคายุบเนี่ยลักษณะเหมือนปลิวเข้าไปนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ปลิวเข้าไปแล้วก็ไปพับอยู่กับเสาไฟแบบนี้
มีผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากรถสามศพนะครับแล้วก็มีคนที่ติดอยู่ในรถคือคนขับกับผู้ผู้โดยสารนั่งข้างคนขับ
กู้ภัยนะฮะใช้เครื่องตัดทางนะครับนำตัวออกมาปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ครับ
รวมมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าศพในที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนรัชดารัชดาภิเษกฝั่งตรงข้ามสำนักงานศาลยุติธรรมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับ
คือเลยโค้งร้อยศพนะที่มีพวก ตุ๊กตาม้าลายอะไรวางเรียงกันมาหน่อยเดียว
สักสองร้อยเมตรเองนะครับเหตุเกิดตอนสักเจ็ดโมงเช้าได้
โดยรอบที่เกิดเหตุนะครับก็มีหมวกคนงานก่อสร้างหม้อข้าวอาหารที่จะเอาไปกินกันพักเที่ยงระหว่างทำงานเนี่ยกระจัดกระจายอยู่หมดฮะ
นะครับแล้วก็มีรถอีซูซุสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นไปพับติดอยู่กับ เสาไฟฟ้านั่นแหละ
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายสี่ศพแล้วครับแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งศพโดยนายฤทธิเกียรติเปียนขุนทศอายุยี่สิบหกปีคนขับเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจส่วนผู้บาดเจ็บสองศพนะครับที่อยู่ในรถก็เป็นผู้หญิงนะที่นั่งอยู่หลังคนขับแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยนะฮะมีปลอดภัยนะครับ
ตำรวจสนพหลโยธินครับสอบสวนเบื้องต้นพบว่ารถบรรทุกคนงานมากันเจ็ดคนมาจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ พอมาถึงช่วงทางโค้งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าครับสาเหตุน่าจากฝนตกถนนลื่นนั่นแหละ
ตำรวจเนี่ยนะครับก็พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิด

หรือว่ามีคู่กรณีปลิวไปแล้ว
เดี๋ยวจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
มีรายงานว่าทั้งหมดเป็นคนงานก่อสร้าง
ในสายงานของอาคารจอดรถหลังศาลนั่นแหละฮะ

ผู้ว่าหมาดชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะก็

โอ้โหเข้าโค้งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ

มันเป็นช่วงขึ้นจากอุโมง

คู่กรณีสอบถามตำรวจระบุว่าการนั่งนะฮะหลังกระบะเนี่ยถือว่าเป็นความผิดอยู่แล้วหากรถไม่มีหลังคานะที่ผ่านมาอุบัติเหตุเกิดจากหลายสาเหตุเช่นลักษณะทางกายภาพพื้นผิวถนน
แล้วก็ผู้ขับขี่ใช้ความเร็ว
ส่วนที่มองว่าเป็นโค้งอาถรรพ์เนี่ย

ถือเป็นความเชื่อและเป็นมุมมองที่ดีดียังไง
ดีจะได้ตระหนักไงตระหนักถึงความปลอดภัย
กทม จะประกาศเขตจำกัดความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ในจุดที่เกิดอุบัติเหตุรวมถึงจุดอื่นด้วยนะนะครับ
เพราะว่ามันมีหลายจุดที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซากครับ

ตกหนักจะหมายว่าพอตกหนักปุ๊บเนี่ยคนก็ยังขับชะลอลงด้วย
โอ้ย ทำไมก็ดี

ใช่ไหมถ้าคิดคิดว่าเป็นอาถรรพ์ก็ขอให้ชะลอลง
เพราะว่าอาจจะเกิดได้ได้ตลอดแหละถูก
ผมคนหนึ่งเราก็เชื่อแบบนั้นเวลาเจอที่เขาแบบว่ามีสารมีอะไรผมก็จะชะลอความเร็ว
แล้วคุณชาติชาติบอกว่าเดี๋ยวจะทำสัญญาณคือถ้าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุปั๊บเนี่ย
จะมีไฟอยู่ตรงจุดที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วคราวนี้พอเกิดเหตุปั๊บเขาจะมีไฟกระพริบแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บ
เหมือนเตือนคนให้เห็นระยะไกลเบื้องต้นถ้ายังทำไม่ทันท่านบอกเกิดเหตุตรงไหนปั๊บ
เดี๋ยวรถเทศกิจไปก่อนเลยไปจอดอยู่ตรงนั้นแล้วเปิดไฟวาบวาบวาบเหลืองเหลืองเหลืองเหลืองเหลืองเอาไว้ก่อน
เป็นการเตือนให้ชะลอความเร็วแล้วก็จะได้วางแผนการเดินทางถูกด้วยนะคะ
แต่การเตือนนี่ก็คือคนที่นอกพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้บ่อยก็จะได้รู้ด้วยนะคะเรื่องการจำกัดความเร็วนะคะ
เพราะว่ามาแล้วก็ต้องระวังเพราะไม่งั้นไม่ใช่ที่มาของฉายาโค้งร้อยศพ
มันเป็นจุดที่เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงๆแล้วก็สภาพอากาศสภาพถนนเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมัน หลายอย่างหลายองค์ประกอบจริงๆนะคะอืมฮะ